พาไปดูที่เพชรชบูรณ์ครับมีงานงิ้วสมโพธิ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ทรัพย์สมอทอดทีนี้คุณผู้ชมฮะ
เขาจัด หกถึงสิบ ธันวาคม ครับ
วันที่สองเท่านั้นแหละ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ค่ะ
เกิดเรื่องเลย ไม่ตีกันไม่ตีกัน ไม่ตีกันนะ
เกิดเรื่องกับคณะเชิดสิงโตครับ

คือเขาจะถ่ายเก็บบรรยากาศไง
ตอนเชิดสิงโตเนี่ยตัวแรกผ่านไปนะแต่ตัวที่สอง

พลาดครับโอ้โหตกลงไปเลยแล้วเป็นเสาเป็นดอกเหมือยอะ
ที่เขาเรียกกันนะเป็นเสาเหล็กสูงประมาณสักสองเมตรครับ
นี่เหตุเกิดวันพุธที่เจ็ดธันวาคมตอนสองทุ่มครึ่งครับ
โอ้โหแล้วคนที่เจ็บอะ กระดูกไหปลาร้าร้าวเลยนะฮะ ครับ
ส่วนอีกคนนึงที่เชิดส่วนหางก็หล่นลงมาด้วยกัน
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเป็นกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานครับ
ชื่อพี่สารวุฒิผิวไทยสงฆ์ได้เล่าให้ฟังว่าตอนนั้น
คณะสิงโตก็กำลังแสดงกระโดดเต้นโชว์บนเสาอยู่
เชิดหัวสิงโตของตัวที่สองเนี่ยเหยียบพลาดก็เลยพลัดตกลงมาจากเสา
คนที่เชิดหัวเนี่ยบาดเจ็บที่แขนข้างซ้ายแล้วก็ขาข้างซ้ายครับ
ทีมงานกู้ภัยก็เลยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไป
สาเหตุเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม
นี่คนนี้คือคุณสารวุฒินะที่เป็นหน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถาน
เขาบอกอาจจะเพราะเป็นมือใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคนที่เชิดเนี่ย
แต่เห็นว่าช่วงก่อนขึ้นแสดงก็ซ้อมกันอยู่หลายรอบนะ
ไม่รู้ทำไมแสดงโชว์ได้สิบนาทีเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเลยครับ
สำหรับงานงิ้วสมโพธิเจ้าพ่อเจ้าแม่ทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันที่เพชรบูรณ์
เป็นงานประเพณีที่จัดทุกปีนะคุณผู้ชมแล้วปีนี้จัดมาตั้งแต่หกธันวาคมแล้ว
จะมีจัดอีกวันนี้กับพรุ่งนี้ก็คือจนจบวันที่สิบธันวาคมนะครับ
หวังว่าจะไม่เกิดเหตุร้ายอีกนะฮะ